แต่ว่ามีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเขาถูกชายที่เขารักมาก
บกันมาปีกับหกเดือนซ้อมจนจำใบหน้าเขาเดิมไม่ได้
จริงเธอเป็นคนสวยมากนะแต่ผู้ชายซ้อมจนหน้าปูดบวมแบบนี้
โอ้โห เธอบอกว่าที่ทนเนี่ยเพราะว่าอยากได้เงินที่ผู้ชายยืมไปคืน
ผู้ชายชอบพูดวาดฝันว่าเดี๋ยวจะให้เงินอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยทน
แต่ล่าสุดไม่ทนแล้วฉันเจ็บมามากเกินพอก็เลยเอารูปตัวเองโพสต์แบบนี้ดูสิฮะ
โอ้โหช้ำทั้งกายทั้งใจนะครับผู้หญิงคนนี้อยู่นครสวรรค์คุณผู้ชม
เขาโพสต์ภาพในเฟซบุ๊คเป็นสภาพใบหน้าตัวเองนี่แหละครับ
ปูดบวมตาสองชั้นสองข้างเนี่ยปิดเลยนะฮะจมูกก็เนี่ยฮะ
หน้าปิดด้วยผ้าก๊อตแล้วก็หน้าผากก็ถูกปิดด้วยผ้าก๊อตเหมือนกัน
ที่คอเห็นไหมก็มีรอยขีดขวนเต็มไปหมด
ผู้หญิงเขาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวพร้อมข้อความบอกว่า
ที่สุดคือผู้ชายที่ชอบทำร้ายร่างกายผู้หญิง
คบกันมาหนึ่งปีหกเดือนโดยทำร้ายร่างกายมาแล้วหลายครั้ง

แต่ทนเนี่ยเพราะนึกถึงหนี้ที่ยืมไป
พูดจาวาดฝันว่าจะได้เงินคืนแต่จากนี้ไปจะไม่ทนกับคนแบบนี้อีก
นี่คือสิ่งที่ผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายร่างกายเรา

เพื่อนทุกคนช่วยดูหน่อยช่วยคิดหน่อยช่วยวิเคราะห์
ว่าสิ่งที่เห็นในภาพกับคำพูดของผู้ชายมันขัดแย้งกันขนาดไหน
แล้วฝากไปถึงคนที่คอยส่งข่าวให้กับผู้ชายว่า
จบกันตั้งแต่วันที่สิบห้าตอนตีห้าแล้ว
แล้วเลิกไปบอกคนอื่นว่าเป็นเมียได้แล้วเพราะเธอเป็นแค่แฟน

แต่จากนี้ไปเขาบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกันอีกต่อไปนะครับ
เขาเนี่ยนะโพสต์ไปโอ้โหคนเข้าไปโพสต์ให้กำลังใจเยอะมาก
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วก็บางคนก็มีเอาใบหน้าผู้ชายไปโพสต์ไว้ให้ด้วยนะครับ
ทีมข่าวเราไปคุยกับคนในภาพคือนางสาวปิยนุษย
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุนั่งดื่มสุรากันสี่คน
ในบ้านของแม่อยู่ที่นครสวรรค์นะตกดึกสักประมาณสามทุ่มกว่า
น้องสาวกับแฟนเนี่ยขอตัวไปพักผ่อนก่อนเหลือตัวเขา กับแฟนของเขาเองเนี่ยนะฮะ
นั่งด้วยกันสองคนจนถึงตีสี่หลังจากนั้นฝ่ายผู้ชายคือแฟนเขาเริ่มโวยวาย
หาเรื่องทะเลาะแล้วก็พูดจาพูดย้อนไปถึงแฟนเก่า
ซึ่งเขาก็นั่งเงียบไม่ตอบโต้อะไรจากนั้นตัวเขาเองนะฮะ
ก็พาแฟนนุ่มกลับไปที่ห้องพอไปถึงห้อง ก็ไอ้อะโวยวายอีก
แต่ตัวเขาเองก็ไม่สนใจเดินขึ้นห้องแล้วก็ล็อกกุญแจ
กำลังจะอาบน้ำได้ยินเสียงแฟนหนุ่มโวยวายอีก
ก็เลยเปิดประตูก็ไม่รู้ว่าเขาไปปั๊มกุญแจไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
จังหวะนั้นฮะแฟนนุ่มทีประตูเข้ามาผลักเขาล้มลงเตียงนอนแล้วขึ้นคล่อมเลย
โอ้ยคล่อมได้ทีนี้รัวหมัดใส่หน้าไม่ยั้งเลยครับ
หน้าบีบคอจนเป็นลมหมดสติไปแล้วเก็บข้าวของในห้องกวาดไปเรียบ
จากนั้นผู้ก่อเหตุนำตัวเขาเองไปส่งโรงพยาบาลแล้วตัวผู้ชายเองก็หลบหนีไปนะครับ
เบื้องต้นผู้หญิงไปแจ้งความที่สพเมืองแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการรอใบรับรองแพทย์
รวมรวมหลักฐานแล้วก็จะมีแจ้งข้อเก่าหากับฝ่ายชายแล้วก็มีการสอบปากคำนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าผู้ก่อเหตุทำร้ายแบบนี้มาแล้ว หกถึงเจ็ด ครั้ง
เดือนก่อนก็เคยทุบตีจนบาดเจ็บแล้วก็ไปแจ้งความไว้แล้ว
หลังจากนี้นะอาจจะมีการออกหมายเรียกแล้วก็มาให้ปากคำเพื่อดำเนินคดีกับฝ่ายผู้ชายต่อไปนะครับ